คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้จริง
เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ศึกชิงบันลังต่างทอง
ช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งแรมสิบเอ็ดค่ำเดือนเก้านะคะ
เป็นศึกระหว่างพระมหาภัยวันเนี่ยค่ะแล้วก็พระมหาสมปอง
มีการชวนสนทนาธรรมกัน แล้วต้องบอกว่าเป็นสนทนาธรรมแบบฮาด้วย ค่ะ อ่า
งานนี้นี่คือแบรนด์ดังคนดังเนี่ยคือเข้าไปกดคอมเมนต์
เข้าไปแซวกันโอ้โหมากมายนะคะแล้วก็มีอีกหลายหลายแบรนด์
เข้าไปคอมเมนต์กันโดยไม่ได้นัดหมายอะนะลองไปฟังเสียงบรรยากาศสักนิดนึง
สำหรับใครที่ไม่ได้ดูเมื่อคืนนะคะ พระอาจารย์เคยนึกไหมว่า
มันหมดยุคของกูแล้วนะ มันหมดยุคแล้วที่จะไปไปสอนเด็ก
ถ้าฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่แต่ถ้าฟังโปเตโต้เลยนะ
รักแท้ดูแลไม่ ได้ จะถูกทิ้งไว้กลางทางโอ้ย ตายแล้วสภาพ
รักพระอาจารย์ เขาบอกว่า เขาเห็นเรา รูปคู่กันอะไรกัน รักรักกันรักกัน
เขาบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันรักกัน
รักกันแบบไหนครับพระอาจารย์ รักกันแบบกระสนองกับสองปี
ชิโนแวคกับชิโนฟาร์ม อลินอลัน ทำไมต้องมีทำไมต้องมีช่องว่างระหว่างนิ้วรู้ไหม ดังเอ้ย
ทุกท่านทำไมต้องมีช่องว่างระหว่างนิ้ว เพื่อรอให้ใครบางคนมาเติมเต็ม เพราะอะไรครับ
พระอาจารย์ผมขนลุก ทุกอย่างที่ท่านเห็นคือการแสดง
แสดงอะไรแสดงท่าแท้จิกวิกหน่อยค่ะ อุ้ยพระอาจารย์ เขาบอก จะให้ตั้ง พระอาจารย์อย่าไป
เขาบอกจะให้ตั้งร้อยหนึ่ง จานไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมครับ ใช่จ้านี่เปิดเสียงแล้วนะ โอ้จานมาไลฟ์อะไรวันนี้เนี่ย เพจผมไม่มีคนดูเลย ทำไมอะ คือเสียงสุดท้ายนี่คือน้าเน็ก น้าเน็กแกก็มีรายการไลฟ์ของแกเกี่ยวกับเรื่องรถ
บอกว่ามาเวลาเดียวกันอย่างนี้ผมปิดไลฟ์

เยอะมากนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศไลฟ์สดรถพระธรรมแบตเทิลพศ
อะไรพศ พระสงฆ์ คือต้องบอกว่า ไลฟ์ เนี้ย พศ เป็น พระ สงฆ์พี่สาวจอมขวัญนะไปฝาก อะ โยม
คนที่ไม่เข้าใจศัพท์วัยรุ่นนี่เกาหัวแกรกๆกันเหมือนกันนะคะ
พระมหา ภัยวันวรวันโนและ ก็พระมหาสมปอง ตาลปุตโตค่ะแห่งวัด สร้อยทองก็ตามที่มี โปสเตอร์มีอะไรไปนะฮะ ว่าวันนี้เราจะ

ชาวโซเชียล เนี่ยให้การ ต้อนรับ กระแสดี มาก Battle กับFighting เนี่ยไม่ใช่มาต่อยกันนะฮะ มัน
มีคนดังทั้งพี่ติ๊กเจษฎาพรพี่นวัดอิสระไกรศรี
คุณลูกเกดเมธานีคุณวูดดี้ดีเจนุ้ย
ดีเจต้นหอมวงโปเตโต้น้องออน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็มา
คือโอ้โหแล้วยังมีแบบเพจวีนของแม่หญิงลีน้าเน็กพี่หนุ่มกัญชัยอะ
โทรสดเข้าไปคุยในรายการเลยนะคะ
ต่างทั่วฟ้าเมืองไทยเพจรายการทีวีเพจสื่อทุกช่อง
หรือแม้กระทั่งเพจสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

มีแซวด้วยนะ ท่านยังบอกเลย ไม่มี อะไรนะนี่ไม่มีอะไรเพราะว่าโยมพี่จอมขวัญไม่อยาก สอนไม่มี อะไรนะ
เป็นปรากฏการณ์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะคะ ขณะเดียวกันอย่างที่บอกไป แล้ว คือ ถ้าจะไป สาป ขอร้องว่าอย่า สาปพร
แบรนด์สินค้า มากมาย ก็มาเกาะ กระแสด้วย ซึ่งได้ เกาะกระแสไวรัล ที่เกิดขึ้นผ่าน ไลฟ์ที่มียอดชมมากกว่า สอง แสนเนี่ย แต่ ให้ไปสาบไปเลย แล้วก็ขออภัยมากๆขออภัย จริงๆที่ ที่ เข้าเข้าช้า เพราะว่า
จนกลายเป็นการ โฆษณา สินค้าของเขา ไปในตัว นะคะ ยิ่ง ถ้าหากว่าหลวงพี่ทั้งสองเอ่ย ชื่อ แบรนด์ออกไปอีก เนี่ย เพราะว่า โยมพี่จอมขวัญไม่ยอม ปล่อย นะ คือ ถ้าจะไป สาบ
โอ้โหเขา เรียกว่า ฟรีอะโฆษณาฟรีๆ ไปเลยนะ คะ ขอร้อง ว่าอย่าสาปพระแต่ให้ไปสาป
ความดังของพระทั้งสองรูปทำให้ Twitter Thailand แฮชแท็กพระมหาสมปองแฮชแท็กพระมหาไพรวันเนี่ย พศ
ขึ้นอันดับหนึ่งอันดับสองตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
พระมหาภัยวันเนี่ยพูดแบบเข้ายุคเข้าสมัยกับเด็กวัยรุ่นเลยนะคะ
คำว่าขิงก็ใช้ซึ่งแปลว่าอวดเนี่ยนะเอ่อ
แล้วก็เท่ากับแปลว่าไม่เท่ากับพศก็คือพระสงฆ์สู่ขิตก็คือสู่สุขติ
ไหว้สาก็แปลว่าไหว้หรือว่ากราบเนี่ยนะคะ คือถ้าใครไม่วัยรุ่นเนี่ย
คงต้องพกคู่มือในการรับชมและรับฟังด้วย นอกจากนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวยังทำให้
โซเชียลมีเดียมีการทำภาพล้อเลียนออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นเพจคาราโอเกะชั้นใต้ดินนะคะ
มีการโพสต์ภาพทั้งสองรูปนั่งอยู่ท่ามกลางพระสงฆ์ที่เป็นภาพวาด พร้อมกับแคปชั่นว่าเป็นปรากฏการณ์
เนี่ยนะคะ เพจดังอย่างจ๊อกแจ๊กก็โพสต์อันดับเน็ตไอดอลล่าสุดค่ะ
อันดับหนึ่งกลายเป็นพระมหาภัยวันไปแล้วส่วนพระมหาสมปองอยู่อันดับสิบนะคะ
นี่ไอดอลไปแล้วอะกลายเป็นเน็ตไอดอลไปแล้วอะค่ะ โอ้โห
จากนี้ชาวเน็ตยังทำภาพล้อเลียนเปรียบเทียบระหว่างการเรียนออนไลน์ที่ดูน่าเบื่อ
แต่พอฟังพศทั้งสองรูปสองชั่วโมงโอ้ยตั้งใจสุดๆเลยนะคะ
ยังรวบรวมพระที่เป็นขวัญใจมหาชนเอาไว้อีกหลายรูปค่ะ เอ่อเนี่ยนะคะ
มีทั้งอิ๊กคิวซังครูริริพระถังสำจังหลวงพี่เท่ง
แต่เด่นสุดเนี่ยรูปใหญ่สุดตรงกลางเลยพระมหาภัยวันนะคะ
อะก็ล้อเลียนกัน สนุกเลยนะคะ หลายคนชื่นชอบและชื่นชม
เพราะถือว่าเนี่ยเป็นการเรียนรู้ธรรมะแบบรูป แบบใหม่ค่ะ แต่ขณะ เดียวกันก็มีชาว เน็ตบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับ การไลฟ์สอนธรรมะของ ทั้งสอง รูป เลย แล้วก็ ขออภัย มากๆขออภัยจริงๆที่ ที่ เข้า เข้าช้าเพราะว่า เพราะว่า โยมพี่จ
บางคนระบุว่าปฏิบัติธรรมดีกว่าดูแล้วไม่สาธุ บางคนก็บอกเสียดาย
ถ้าพระพุทธองค์ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้พระพุทธองค์คงไม่อนุญาตให้สาวกออกมาพูดสื่อ
ออกสื่อตลกขบขันแบบนี้ บางคนนี่คือรุนแรงนะ
คอมเมนต์ถึงขนาดว่าให้ ศึก นะคะ โดยบอ กว่าศึก เถอะ พี่ สาวจอม ขวัญนะไป ฝากอ่
ถ้าอยาก เล่นโซเชียลอยาก ดังอย่าเอาผ้าเหลืองมา หากินเลยนะคะ โยม อันนี้ซีเรียสนะฮะนี่จะซีเรียสแล้วนะ คือ
อันนี้ก็ เป็นความคิดเห็นคอม เมนต์ที่ ก็มีทั้งแง่ลบแง่ บวกแหละแน่นอนนะคะเรา ในวันนี้เนี่ย ก็ตาม ที่มี โปสเตอร์มีอะไรไปนะฮะ เลยแล้วก็
ก็ต้องจับตาดูปรากฏการณ์ชั่วข้ามคืนนี้ว่าเดี๋ยวทางสำนักพุทธเขาจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่นะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันแล้วแต่มุมมองอะค่ะ ส่วนแฟนเพจพระมหาสมปองตาลปุตโต
โพสต์ข้อความหลังจบไลฟ์สดไปเมื่อคืนนะคะ บอกว่าอนุโมทนาที่มาชื่นชม
ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณสำหรับการติดตามหนึ่งล้านกว่า
อันดับหนึ่งให้พื้นที่เพจ มอบความสุขให้กับญาติโยมมีรอยยิ้มทำกันนะคะ
แล้วก็แฮชแท็กจึ้งมากไหม ตะลึงจึ้งแปลว่าตะลึง นะคะก็นี่แหละ
ต้องแปลกันทุกคำเลยนะล่าสุดเมื่อเช้านี้เพจพระมหาไพรวัลย์ก็ยังโพสต์บอกว่า
อยากเห็นอัตมาไลฟ์สดกับพระมหาเทวีเจ้าและโยมทิพย์ ก็ช่วยแท็กเพจวีนให้เยอะๆนะ
อยากไปพูดคำว่าสภาพต่อหน้าโยมทิพย์เนี่ยนะคะ อันนี้ท่านก็โพสต์เอง
ทันทีที่เห็นโพสต์นี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีถามไปเลยค่ะแม่หญิงลี
ซึ่งก็เปิดเผยสั้นว่าแม่พร้อมปะทะค่ะ
เพราะได้ติดตามเพจท่านมาตลอด พร้อมกันนี้ก็ยังเข้าไปคอมเมนต์ในข้อความเชิญชวนของพระมหาไพรวัลย์วรวโนด้วยว่า
กราบไหว้สาตนบุญนะคะหรือก็คือพระนี่แหละของเมืองเจ้าทิพย์เจ้าค่ะ
และบอกว่าจะนำดอกบัวมาถวายที่วัดพร้อมลงคลิปสั้นๆว่ากราบสวัสดีค่ะ
อะจะมีการปะทะอีกรูปแบบนึงหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
อ่าเดี๋ยวรอติดตาม เอ๊ะหรือจะเป็นสัปดาห์หน้านะ อ่าอืม อ่าไม่รู้เหมือนกัน